เห็นอะไรที่มักจะไม่ค่อยลดราคาไหม

แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นกระแสลดราคานะ
แล้วส่วนใหญ่ลดลงมาราคาจะใกล้ๆกันคือ สามสิบเอ็ด บาท
ฉลองฉลองใช่ไหม พวกนี้ด้อมส้มใช่ป่ะร้านพวกนี้

คือเขา ตั้ง ปณิธานว่าถ้าพรรคก้าวไกลนะขาย อะไร
ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวลดเลย
ส้มตำครกเท่าไหร่ปกติห้าสิบ ให้สาม อ่า

ไม่ใช่ปกติขายยี่สิบห้าลดให้เหลือ

ร้านนี้ครับร้านเลยมาตำณนาป่า
ครับอยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรีตำบลนาป่านี่แหละ

นี่ตำตำอะไรอะ ตำปลาร้าใช่ไหมเออน่าจะตำปลาร้า น่าจะตำปลาร้า

ด้อมส้มมาตั้งแต่สมัยยังเป็นอนาคตใหม่ครับ

เพราะว่าพี่เขาถูกใจนโยบายดูแลคนชั้นล่าง

อันนั้นอันนั้นคนละอย่างกันคนละความหมายกัน

ร้านพี่เขาก็โดนพิษเศรษฐกิจจนย่ำแย่เลยนะ
และที่ประกาศจะลดราคาส้มตำปูปลาร้า

ขายอยู่ ห้าสิบ บาทต่อครกครับ
เพราะว่าเป็นสินค้าขายดีที่สุดของร้าน

พี่สามคนนี้มาก็ต้องตำปูปลาร้า เหมือนกัน เออเออเออ

เป็นร้านกระเพราไข่ดาวร้านใหม่

ตลาดสามแยกอำเภอสันทรายที่เชียงใหม่เขาก็ลดนะ จากจานละ สี่สิบแปด บาท ค่ะ
น่ากินโอ้ยเผาไก่เว้ยเฮ้ย เหลือสามเอ็ดเหรอ?
เหลือ สามสิบเอ็ด บาทจาก สี่สิบแปด โอ้โหลดมาตั้งเท่าไหร่ สิบเจ็ด บาท
โอ้รถเยอะนะเขาร่วมฉลองสองวันก็คือเมื่อวานกับวันนี้
อ่าวันนี้ชาวเชียงใหม่ยังไปกันได้อยู่นี่ สั่งไปสาม ค่ะ
สามกล่องเลยเมื่อกี้นี้ เจ๊เจ้าของร้านชื่อเจ๊ธนิดาบอก อืม
รักรักพรรคส้มหมดใจเลย เพราะเปิดเผยจริงใจอืม
เป็นความหวังของคนทำมาหากินนี่เชียร์พรรคด้วย มีร้านทำผมก็ลดราคาเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะชื่อร้านล้านนาดีเซียซาลอนครับอยู่ในเจเจมาร์เก็ตที่เชียงใหม่เหมือนกัน
เปิดให้บริการตัดสระเซ็ตฟรีครับโอฟรีเลยปกติค่าบริการอยู่สามร้อยบาทนะ
ขั้นต่ำเนี่ยเขาทำให้ฟรีเมื่อวานนี้หนึ่งวันครับ ด้วยความ fever ของพรรคก้าวไกลเนี่ย
คุณผู้ชมส่งผลให้แม่ค้าขายส้มก็พักส้มนี่ขายส้มก็เลยขายดีเลย
คนมาแห่กันซื้อครับแล้วส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นด้วยนะเออเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ
ส่วนหนึ่งบอกเอาไปกินฉลองชัยชนะบางคนก็ไปแก้บนเหมือนกันโอ้เออมีหลายคนนะ
ไปบนไว้อยากให้ก้าวไกลชนะเลือกตั้งก็เอาไปแก้บนกันไปส้มขายดีเลยทีนี้
ถ้างั้นฝากคุณพิธาเลยนะคุณพิธาเมื่อก่อนมันมีร้านทงฟ้า
หรือคุณพิทาจะไปร้านทำร้านทงส้ม
แล้วก็ขายอาหารจานละสามสิบเอ็ดบาท ครับ ดีนะ
คนซื้อถูกนะสามสิบเอ็ดบาทปัจจุบันเนี่ย
ก่อนอื่นตั้งรัฐบาลก่อนนะ เออตั้งรัฐบาลก่อนเอาลองไปคิดดูลองไปคิดดู